สำหรับใครที่อยู่ชานเมือง
รออีกหน่อยอีกไม่เกินสามปี

เพราะว่ารถไฟสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต

มันส่งผลกระทบถึงเรื่องการคมนาคมเหมือนกันนะคะ

ราคาค่าโดยสารรถไฟชั้นสาม
อีก แปดถึงสิบ บาทนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายวรวุฒิมาลารองผู้ว่า

การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.
ก็ยอมรับว่าอยู่ในช่วงการพิจารณา
จะปรับโครงสร้างราคาตัวโดยสารรถไฟชั้น
ขึ้นอีก แปดถึงสิบ บาท

เริ่มต้นที่ สอง บาท แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
มานานกว่า สามสิบสาม ปีแล้ว

โดยการรถไฟก็ตั้งเป้าว่าจะใช้เวลาศึกษา
เรื่องโครงสร้างค่าโดยสารใหม่ให้แล้วเสร็จเนี่ย

หลังจากนั้นเมื่อมีการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะนำเสนอคณะกรรมการพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ครับ
ขั้นต่ำอาจจะเป็นแปดบาทหรือสิบบาท

เพราะว่าสองบาทเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันไม่มีระบบ
แล้วรถเมย์ยังเจ็ดบาทกว่าอะไรเนี่ยนะฮะ

แต่ว่ากิโลเมตรที่จะโดยสาร

อย่างเช่นเดิมมันห้ากิโลเมตรอาจต่อเป็นสิบกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนความคืบหน้ารถไฟสายสีแดงบางซื่อรังสิต
สถานีจะแล้วเสร็จพฤศจิกายนปีหน้า
แล้วก็จะเปิดใช้แบบเป็นทางการเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมปีหกสามเดือนตุลาคม

แก้ไขสถานี แล้วก็เพิ่มโครงสร้างทางวิ่งนั่นเองนะคะ
อกจากนี้ก็ยังเตรียมเสนอคณะกรรมการ

ที่จะใช้จัดเก็บสำหรับโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
ช่วงบางซื่อรังสิตแล้วก็ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าค่าค่าเฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาท
หรืออาจจะจัดเก็บในอัตราเริ่มต้น สิบสี่ บาท
แล้วก็แพงสุดก็คือ สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อเที่ยวนั่นเอง
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของขอสมกหน่อยนะคะ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เราก็ได้ยินข่าวไปว่าจะมีการทำหนังสือขอเข้าพบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะยื่นข้อเรียกร้อง
ปรับค่าโดยสารรถร่วมขอสมกเพิ่ม สี่ บาท
ทั้งรถร้อนแล้วก็รถปรับอากาศ
ตอนนี้ทางด้านขอสมกออกมาก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ยังไม่ปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถทุกประเภท
ตามสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ปรับขึ้น
เพราะว่าจะทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนระบบเศรษฐกิจในภาครวมด้วยนะคะ
ดังนั้นรถ รถครีมแดงค่าโดยสารเนี่ยหกบาทห้าสิบสตางค์ตลอดสาย
แต่ถ้าเกิดว่าบริการตลอดคืนก็จะเก็บ แปด บาทตลอดสายนะคะ
ส่วนรถธรรมดาขาวน้ำเงิน เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตลอดสายค่ะ
ดูปอกันบ้าง ครีมน้ำเงินคิด แปดถึงสิบ บาท อันนี้ตามระยะทาง
ทีนี้เราพูดเลยมาถึงเรื่องน้ำมันนิดนึงแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานทั้งปตทแล้วก็บางจากประกาศออกมาว่า
วันนี้มีผลตั้งแต่ตีห้าลดราคาน้ำมันทุกชนิด ห้าสิบ สตางค์
ในโลกโซเชียลนะ โอ้โห มีการแบบว่าเชิญชวนกันให้ประชาชนยกเลิกการเติมน้ำมันของ
อันนี้แหละฮะนะฮะนั่นแหละฮะดังนั้นนะครับ
เมื่อวานนี้ทางด้านของพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดก็บอกว่านายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าการจะปรับขึ้นเรื่องของราคาน้ำมันดีเซล
หรือว่าเรื่องของกลไกตลาดโลกแล้วยังต้องคำนึงถึงความรู้สึกของภาคประชาชนด้วย
ตอนนี้ก็พยายามจะแก้ไขให้ประชาชนได้สบายใจที่สุดอยู่นะครับ